คุณผู้ชมอีกหนึ่งคดีนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่วันพระฤหัสสบดีที่ผ่านมา

เพราะว่ามีผู้ต้องหาในคดียาเสพติดหลบหนีระหว่างปล่อยตัวชั่วคราว
ทีนี้ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยมีอาวุธปืนจิตใจโหดเยี่ยมพยายามจะหลบหนี
ก็เลยมีตำรวจจะไปจับกลุ่มบนแพร่ปลา

แต่ปรากฏว่ามีการยิงจนตำรวจหนึ่งนายเสียชีวิต
ตำรวจหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ปฏิบัติการไล่ล่าผู้ต้องหารายนี้นี่ยังดำเนินไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ตอนนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานเข้ามาบอกว่าตอนนี้มีการจับตายคนร้ายที่ว่า
คือน้อยเหล็กเพชรเป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติด

และขณะนี้ผมอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ

ที่ยิงตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดจนเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้านหลังผมนี้ยังคงเหลือร่องรอยของการปะทะกันเกิดขึ้นซึ่งวงกลมที่เห็นนั้นคือวงกลมที่
เป็นวงกลมที่หัวกระสุนปืนซึ่งทั้งหมดนั้นบริเวณด้านหน้าผมทั้งหมดนั้นมีจำนวนห้านัดนะครับ
และอีกฝั่งหนึ่งนั้นมีอีกสองนัดด้วยกันตรงจุดนั้นยังคงมีร่องรอยของ
ผู้ตายที่อยู่บริเวณนั้นนะครับซึ่งดินตรงนี้เป็นดินที่กบเลือดของผู้ตายอยู่
โดยผู้ตายปะทะกับตำรวจที่อยู่ด้านในพงหญ้าข้างทางก่อนที่จะมาเสียชีวิตบริเวณนี้
ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดผมจะมาไล่เรียงให้คุณผู้ชมกันฟังกันนะครับว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมใจกาลสินจุดหนองกรุงศรี
เข้าตรวจสอบสภาพศพนายสุริยันเหล็กเพชรหรือน้อยเหล็กเพชรผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ก่อเหตุยิงดาบตำรวจปราโมททิพย์มงคล
ตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดกองกำกับการสืบสวนสองตำรวจภูทรภาคสี่
ได้รับบาดเจ็บและสิบตำรวจโทสรรมุทาพรเสียชีวิตขณะเข้าจับกลุ่มตัวนายสุริยันบริเวณแพเขื่อนลำปาวภายในจังหวัดกาฬสินธุ์
โดยหลังเกิดเหตุตำรวจเร่งสืบสวนติดตามตัวคนร้ายคือนายสุริยันแบบพลิกแผ่นดินนะครับจนเมื่อช่วงเวลาตีสองของวันนี้
ตำรวจพบนายสุริยันบริเวณตำบลหนองบัวก่อนมีการยิงประทะกันเกิดขึ้น
และสุดท้ายนายสุริยันถูกวิสามันเสียชีวิตโดยสภาพศพของนายสุริยันนั้น
นอนตายจมกองเลือดบริเวณถนนบ้านพรมลีหมู่ที่สิบสองตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรี
ในสภาพคว่ำหน้าสวมเสื้อคลุมสีดำกางเกงยีนสีน้ำเงินเข้ม
มีอาวุธลูกซองปืนไทยประดิษฐ์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งกระบอก
โดยจากการชนสูตรศพนั้นถูกยิงเข้าที่บริเวณลำตัวตรงท้องน้อยด้านซ้ายห้านัด
และที่ด้านหลังตรงเอวด้านซ้ายหนึ่งนัดโดยมีญาติได้เข้ามายืนยันว่าศพของคนตายนั้นคือนายสุริยันจริง
เจ้าหน้าที่จึงนำศพส่งต่อไปที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่น ผมมีโอกาสพูดคุยกับนายอนันต์เหล็กเพชร
ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกนะคะว่าส่วนตัวแล้วรับรู้ว่าน้องชายมีประวัติค้ายาเสพติดมาก่อน
ขออภัยครับมีประวัติเสพยาเสพติดมาก่อนแต่เจ้าตัวนั้นไม่ทราบนะคะว่าผู้ตายนั้นจะขายด้วย
รวมทั้งที่ผ่านมาน้องชายเคยเล่าให้ฟังว่าขัดผลประโยชน์กับเจ้าหน้าที่บางกลุ่มแต่เรื่องมันจบไปแล้ว
พี่ชายของผู้ตายจึงไม่อยากพูดต่อนะครับซึ่งหากน้องชายยังมีชีวิตอยู่ก็อยากที่จะให้ติดต่อขอเข้ามอบตัว
แต่เรื่องราวทั้งหมดก็เกิดขึ้นไม่ทันแล้วนะครับ
ด้านพลตำรวจตรีมนตรีจรรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาฬสินธุ์บอกกับผมนะครับว่า
การติดตามตัวคนร้ายในครั้งนี้เป็นการระดมกำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย
ทั้งชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน

จากคนร้ายมีอาวุธปืนและจิตใจโหดเยี่ยม

โดยเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือเมื่อวานนี้นะครับ
สายสืบได้ทราบข่าวว่าคนร้ายยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในเขตตำบลดอนสมบูรณ์
อำเภอท่าคันโทจึงได้เข้าทำการปิดล้อมและกระชับพื้นที่
และไปพบตัวอีกครั้งในป่าอ้อยตรงบ้านพรมลีหมู่ที่สิบสอง
ตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจึงได้จัดกระจายกำลังปิดล้อมเพื่อให้เข้ามอบตัว
แต่คนร้ายซึ่งเดินทางและหลบหนีได้เปิดฉากยิงประทัดกับเจ้าหน้าที่
และได้วิ่งหลบหนีขึ้นมาบนถนนแห่งนี้ก่อน
เจ้าหน้าที่จึงปิดล้อมได้ยิงสกัดจนเป็นเหตุให้นายสุริยันเสียชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับศพของคนร้ายนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมใจกรสิน
ส่งศพไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์เพื่อชนะสูตรนะครับ
ซึ่งภายหลังจากนี้ญาติก็จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาอีกครั้งครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอท่าคันโทจังหวัดกรสินครับ
ครับขอบคุณครับที่ตำรวจต้องตัดสินใจในการวิสามันฆาตกรรม
หรือว่าจับตายคนร้ายเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนร้าย
ก็คือค่อนข้างจะโหดเยี่ยมเพราะว่าก่อนหน้านี้
ตำรวจสองนายพยายามตามเข้าไปจับกลุ่มแต่ถูกยิง

ก็พายเรือไปที่แพร่กลางน้ำที่ผู้ต้องหาอยู่
แต่ทีนี้ค่ะระหว่างที่พายไปคือผู้ต้องหา
มีการเอาปืนยิงในน้ำ

ครับคือยิงแล้วตำรวจตกน้ำตกท่าไปตำรวจร้องขอชีวิต
แต่ว่าผู้ต้องหาก็ยังยิง
จนกระทั่งดาบตำรวจปราโมททิพย์มงคลได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็สิบตำรวจโทสรรมุทาพรเสียชีวิตเลยนะฮะ